คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของเด็กนะคะที่หนองคายค่ะ
เด็กผู้หญิงสามขวบวิ่งออกจากบ้านไปหน้าถนน
ผู้ปกครองพยายามจะเอื้อมมือไปคว้าแต่ไม่ทัน
เด็กวิ่งไปแล้วมีรถมาพอดีเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะคว้าเด็กไม่ทัน
รถกระบะคันนี้ชนเต็มเด็กกระเด็นเลยนะคะ
หมู่เจ็ดตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงวันนี้คนขับกระบะ
แจ้งความดำเนินคดีผู้ปกครองเด็กค่ะ
บอกว่าไม่ได้ชนแรงแต่ทำไมปล่อยเด็กวิ่งออกมาบนถนน
คุณยายของเด็กค่ะนางวงเดือนบอกว่ารถคันที่ไปชนนะคะ
ขับเร็วอะนี่มันถนนในชุมชนนะทำไมขับเร็ว
ก็ช่วงที่เกิดเหตุนะคะเห็นแล้วแหละว่ารถขับมา
กำลังจะหันไปอุ้มไปคว้าหลานแต่คว้าไม่ทัน
เนี่ยเห็นไหมเขาจะคว้าอยู่แล้วแต่คว้าไม่ทัน
หาว่าแต่เราพูดเกินไปเขาว่าเขาตำค่อยๆนึง
ชนค่อยๆหนึ่งเขาว่าอย่างนี้ค่อยได้ที่ไหน
เขาวิ่งมาสไลด์เลยค่ะเพราะรถคันนี้ในหมู่บ้าน
เขาวิ่งไม่เคยเบาเลยค่ะจะชนคนหลายรอบแล้ว
แม้กระทั่งซาเล้งค่ะเราต้องหลบให้เขาตลอด
ก่อนที่เขาจะมาชนน้องจะมีรถคันหนึ่งออกจากบ้านมา
เขาแซงมาเลยค่ะแซงออกมาอย่างไวเลยค่ะ
แล้วก็วิ่งตามเลยค่ะ วิ่งตามก็จับไม่ทัน
มันเข้ามาเร็วเกินเกินเหตุนะคะ

ก็เลยว่าให้เขาทำไมคุณไม่ชะลอทำไมคุณไม่เบรกเขาว่าเบรกเขาไม่ดี

ตอนนี้เด็กยังอยู่โรงพยาบาลนะคะอาการยังน่าเป็นห่วงค่ะ
ครอบครัวยืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดี
เพราะรถกระบะขับโดยประมาทขับเร็วในถนนชุมชน
ก็จะเอาภาพหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจนะคะ